เริ่มต้นวันนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาสรคามก่อนนะครับมีวัยรุ่นตีกันกลางงานสงครานนะฮะแล้วก็มี
คนหนึ่งเนี่ยถูกรุมสกรรมแล้วก็แทงไปสองแผลจนบาดเจ็บ นี่ฮะ คือสิบกว่าคนรุมคนเดียวเหรอคะ โอ้โห ใช่ เสียงคงเสียงเพลงนะเมื่อ คืนที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันกลางงานสงกรานต์ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ อืม
จุดเกิดเหตุคือบริเวณหน้าร้านมุมอร่อยถนนศรีสวัสดิ์ดำเนินตำบลตลาด
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคามเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะสิบสามเมษายนวันสงกรานต์เลยนะครับ
ในคลิปจะเห็นวัยรุ่นหลายสิบคนรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง
ตั้งแต่กลางถนนแล้วก็ลากขึ้นไปถึงหน้าร้านหมูกระทะ
พอขึ้นไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่ร้าน
เขาไม่รู้จะทำยังไงครับเอาสายยางนี่แหละฉีดน้ำไล่เลย
เดี๋ยวมันเข้ามาถึงร้านเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นเหตุการณ์วุ่นวาย

ถูกต้องร้านเขาพังเสียหายนี่ยุ่งอีกนะครับ
พวกนี้พอถูกน้ำฉีดไล่ ก็ถอยลงไปกลางถนนนะครับ
ยังไม่หยุดนะฮะยังรุมทำร้ายคนเจ็บต่อ
เตะทั้งต่อยจนนอนกองอยู่กับพื้นอะ
แล้วก็ยังถูกกระทืบเข้าไปอีกจนแน่นิ่งไปนะครับ
แล้วถึงจะมีคนเข้ามาแยกกันเข้ามาห้ามกัน
ซึ่งคนที่เอาคลิปมาโพสต์บอกว่าสุดท้ายแล้ว คนที่ถูกรุมเนี่ยนะ
คนเดียวเนี่ยฮะถูกกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้รุมทำร้ายเนี่ย
ไม่ใช่แค่ถูกเตะต่อยถูกกระทืบนะฮะ
เพราะว่ามีบาดแผลถูกแทงสองแผลที่ร่างกาย
ถูกแทงด้วยนะครับ ซึ่งผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ทั้งในคลิปแล้วก็อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่า
อยากให้ตำรวจตามพวกนี้มาดำเนินคดีให้ได้
นี่โอ้โหคนเยอะแยะเลยอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เตะต่อยกันแล้วไงใช่ไหมนี่มันถึงขั้นแทงไงอันนี้มันคือฆ่าคนตายเลยนะถ้าเขาตายเนี่ย